มาดูที่นี่ค่ะแยกไฟแดงที่อำเภอพาชีจังหวัดพระนครศรีอุทิยา
คนจอดติดไฟแดงกันอยู่ค่ะน้องคิงพี่อุ๋ยค่ะ
งงกับผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อแล้วเต้นใหญ่เลยเหมือนแอโรบิกเหมือนออกกำลังกาย
ไม่รู้เมื่อยหรือยังไงเอาเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ขึ้นมามามาสากบัดนั้นลงคอที่ไม่พอพอพอกับความรักห่วยแต่เทเทเทยกขึ้นเท
ที่รักหักเฮ้เฮ้เจ็บใจจังที่รัก

อะไรคะงงมากทำท่าตอนแรกก็เอ๊ะเมื่อยเหรอ

หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ไงคะ คนเห็นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะครับ

ก็ขี่ไป ยังไม่หยุดนะคะ อืม

ไม่ใช่เฉพาะแค่ติดไฟแดงนะคะ
ระหว่างทางก็ยึกยักยึกยักขยับไปด้วย
นี่มีบิดมีบิด นี่ นี่ค่ะ จังหวะขี่มือเดียว

แล้วก่อนหน้าที่จะเห็นเนี่ยค่ะที่มายักย้ายอยู่ริมจอดติดไฟแดงบนถนน ครับ
เขาไปที่หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันในอำเภอภาชีนะคะไปวิ่งค่ะ
หรือเขาชอบออกกำลังกายก็ไม่แน่ใจนะคะ

อาจจะวอร์มก่อน

ก็ออกกำลังกายที่ติดไฟแดงอยู่
พอขี่ต่อก็ออกกำลังกายต่อไปเรื่อย
แต่เขาบอกว่าปกติแล้วจ่อยฟาโรเขาก็สนุกสนาน

แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเมาหรืออะไรแบบนี้

ใช่ ครับ คือหลายครั้งหลายหนมันก็จะเป็นอย่างนี้
คือเขาก็ไม่มีพิษภัยกับใครหรอก

แล้วอาจจะหนักไปกว่านี้นะคะ ใช่ครับ